เกาะติดภาวะโลกร้องสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ
คุณผู้ชมคะไทยประกาศความสำเร็จของโครงการข้าวลดโลกร้อนนะคะ
เพื่อให้ภาคเกษตรลดในการเรื่องของการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์

ขณะเดียวกันเป็นการที่จะสนับสนุนแนวทางในการทำการเกษตรแบบยั่งยืน

นี่คือภาพที่เจ้าหน้าที่ได้มีการเพิ่มพื้นที่ในการทำนาข้าว
เพื่อเป็นการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกให้มีคุณภาพของการปล่อยที่ต่ำลง
เพื่อให้มีศักยภาพที่สูงขึ้นในการลดผลกระทบต่อการเปลี่ยนแปลงด้านสภาพภูมิอากาศ

ตระหนักถึงประโยชน์การเตรียมรับมือเกี่ยวกับสภาพภูมิอากาศต่างๆด้วย
ซึ่งล่าสุดที่ไทยเองก็ประสบความสำเร็จนะคะจากโครงการข้าวลดโลกร้อน
ซึ่งก็ถือว่ามีการประกาศความสำเร็จอย่างเป็นทางการแล้ว

ปกติแล้วเนี่ยก็จะมีการทำนาข้าวมาในทุกปีควบคู่กับคนไทย
ซึ่งเป็นโครงการที่ถือว่าเป็นความร่วมมือของไทยและก็เยอรมัน
ในการทำนาข้าวที่ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะคะ
ในขณะเดียวกันภาคเกษตรเองก็เป็นการส่งเสริมวิถีการปลูกข้าวนะคะ
เพื่อให้เกิดความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
รวมทั้งเป็นการลดต้นทุนด้านสภาพภูมิอากาศจากการปลูกข้าวด้วย
ขณะที่รองอธิบดีกรมการข้าวระบุว่า

นิยมทำนาแบบมีน้ำขังอยู่เป็นเวลานานนะคะ
ซึ่งก็จะส่งผลให้เกิดปฏิกิริยาก๊าซมีเทนสู่ชั้นบรรยากาศได้มากถึง ห้าสิบห้า
ซึ่งก๊าซมีเทนเนี่ยเป็นก๊าซเรือนกระจก
ที่อาจจะส่งผลกระทบต่อภาวะโลกร้อนมากกว่าก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ถึง ยี่สิบแปด เท่า
รองอธิบดีบอกด้วยนะคะว่าตลอดระยะเวลา ห้า ปี
ของการดำเนินโครงการตั้งแต่ปี สองพันห้า
มีเกษตรกรและก็เจ้าหน้าที่เข้าร่วมในการอบรมเนี่ยทั้งหมดกว่า สามหมื่น ราย
ใน หก จังหวัดนำร่องของพื้นที่ลุ่มน้ำเจ้าพระยาด้วยนะคะ
เพื่อเป็นการขับเคลื่อนแนวทางในการปฏิบัติอย่างยั่งยืน
ในการผลิตข้าวตามมาตรฐานสากล
แล้วก็เป็นการนำเทคโนโลยีการผลิตข้าว
ที่ช่วยลดเรื่องของการปล่อยก๊าซเรือนกระจกมาปรับใช้อะค่ะ
ซึ่งก็มีบทบาทสำคัญในการเสริมความมั่นคงทางอาหาร
ลดภาวะโลกร้อน หรือว่าลดในเรื่องของการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในภาคเกษตร
ไม่ให้ทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนะคะ
นี่ก็ถือว่าเป็นแนวปฏิบัติอย่างหนึ่งที่ทุกภาคส่วนเลยนะคะ
ไม่ว่าประชาชนหรือว่าภาคเกษตรที่อยากจะร่วมแรงร่วมใจกัน
ผลิตข้าวแบบที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
ทั้งหมดนี้คือภาวะโลกร้องค่ะ